สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่ โอ้โหชุดคุณใหม่ สด
น้องเอามาให้ใส่ ให้เยอะครับ อ่า นะฮะก็ วันนี้มีหลายเรื่องเลยเนอะ
ค่อยค่อยไล่เรียงกันไปตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่เช้านะฮะ เอ้าไปดูเรื่องแรกใน
วันนี้ก่อนนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับประมาณสักแปดโมงกว่า
เกือบเก้าโมงเช้านะครับ พนักงานสอบสวนสนดุสิตนะครับก็รับแจ้งเหตุ
คุณผู้ชมครับบอกว่ามีผู้ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะฮะไปยิงผู้อื่นครับภายในวิทยาลัยการทัพบก
กรมยุทธศึกษาทหารบกนะฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไประงับเหตุนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบนะฮะก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนสองรายด้วยกันนะครับ และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่นะฮะเพื่อทำการรักษาต่อไป โดยเบื้องต้นคุณผู้ชมครับ ผู้ก่อเหตุนะฮะก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิม แกเป็นเสมียนวิทยาลัย
เคยประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็รักษาตัวเนี่ยหายมาแล้วแต่ยังคงมีอาการทางสมองอยู่และมีรายงานนะครับว่าในที่เกิดเหตุผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะขู่จะยิงให้ครบสิบคนส่วนผู้เสียชีวิตสองนายก็คือสิบเอกจาสิบเอกนพรัชอินทสุนทรอีกท่านหนึ่งครับคือจาสิบเอกประการสินส่งแล้วก็ยังมีจ่าสิบเอกย
ยุทธบัญญานุวัฒน์นะฮะผู้นี้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ทางด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผบตรเนี่ยนะฮะท่านก็ได้กำชับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะให้ดำเนินการตามหลักยุทธวิธีพร้อมคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนเป็นสำคัญนะครับรวมถึงให้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะแล้วก็สอบสวนอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความรอบคอบรวดเร็วอาศัยพยาน

ให้ฟังเลย ซึ่งน้องชายเองเนี่ยเหลืออายุราชการอีกเพียงสองปีเท่านั้นก็จะเกษียณแล้วไม่คิดมาก่อนนะครับว่าจะมาเกิดเหตุร้ายแรงแบบนี้ถึงขั้นเสียชีวิตตอนนี้พี่สาวยังทำใจไม่ได้นะครับ ล่าสุดนะฮะพันตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ท่านก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็บอกว่า พนักงานสอบสวนนะครับเตรียมแจ้งข้อหาจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิมในความผิดใช้อาวุธปืนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ส่วนมูลเหตุอยู่ระหว่างการรวบรวมหลัก

ษามาก่อนหน้านี้อืม เนี่ยนะฮะ ตำรวจใจกล้ามากเลยเนอะ เนี่ยเห็นไหมเคยประสบ
คือวันนี้เขาสรุปออกมาว่าเคยประสบอุบัติเหตุมีปัญหาทางสมอง
เคยนำปืนเข้ามาที่กรมทหารแล้วหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็ต้องให้พักรักษาตัว
เอาไปอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ เกี่ยวกับนายกแปดปี
เป็นที่ไว้ก่อนรายการของคุณภาคภูมิเขาก็ได้มีการพูดถึงเหมือนกันว่า
นายกครบแปดปีหรือยังเขาก็บอกโอเคละนายกน่ะน่าจะครบแปดปีแล้วล่ะ
แต่อยู่ที่ว่าการตีความว่าไอ้นายกแปดปีเนี่ยคุณจะเอายังไงจะเริ่มยังไง
เอาเหตุผลอะไรมาว่าครบหรือไม่ครบแปดปีนะฮะซึ่งภายหลังจากที่เราบอกกันว่าสิบสี่ตุลาคม
เป็นวันที่สารรัฐธรรมนูลท่านจะประชุมกันว่าอ้าวเหตุการณ์นี้จะทำยังไงกันต่อไปหรืออะไรอย่างนี้
เขามีการพิจารณาเอกสารบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ
เพื่อวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ว่าสิ้นสุดหรือยังครบแปดปีหรือยังตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคสองแล้วก็มาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
มีคำสั่งเตรียมอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย
เห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายนะฮะ
แล้วก็มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาได้
จึงยุติการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการพิจารณาสารของสารรัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อย
มาตราห้าสิบแปดวักหนึ่งเนี่ยโดยกำหนดให้นัดแถลงด้วยวาจา
ปรึกษาหรือลงมติแล้วก็อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง
ในวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนบ่ายสามโมง
เพราะฉะนั้นอีกครึ่งเดือนหรืออีกสองอาทิตย์กว่า
ก็จะเป็นบทสรุปว่านายกจะได้ไปต่อหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ยังจะได้กลับมาเป็นนายกต่อไหม
หรือครบแปดปีแล้วสามสิบกันยายนนี้
ขณะเดียวกันวันนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาฮะ

เขาก็กล่าวถึงกรณีที่สารจะมีคำพิพากษา
ปมวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์ว่า
บังเอิญเนี่ยตนไม่ได้เรียนกฎหมายมาด้วย

ก็ขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการของศาล

เราคงไม่ไปวิภาควิจารณ์อะไรทั้งสิ้น
ส่วนกำลังใจท่านยังคงอยากทำงาน

อีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะ มีพลังในการทำงาน

ถ้าดูกันก่อนข่าวเข้ามาเนี่ย
ได้มีโอกาสไปทำงานร่วมกับ คุณชาติชาติ

พลเอกประวิทย์เนี่ยก็โทรหาพลเอกคุณชาติชาติ
ว่าสถานการณ์น้ำกรุงเทพตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง
ซึ่งวันนี้ทั้งพลเอกประวิทย์เนี่ย
คุณชาติชาติก็รายงานว่าสถานการณ์น้ำในกรุงเทพตอนนี้เป็นยังไง
ก็ดูก็จะมีการบอกแต่ละเขตมีความพื้นที่ยังไง
เดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เรียงกันในเบรกสองเนี่ยนะฮะ
ซึ่งวันนี้พลเอกประวิทย์แล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหา
นครคืออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย
ลงพื้นที่ให้กำลังใจและที่สำคัญเนี่ย

เพราะว่าบางพื้นที่มันทำครัวไม่ได้จริง
บางพื้นที่มันเปียกแล้วจริงนะครับ
ณวันนี้ถุงยางชีพให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
เพราะต้องยอมรับฝนตกต่อเนื่องกลางคืน

บ่ายสามก็มาตรงเวลาแล้วแม่บ่ายสามมาแล้วมาแล้ว
นี่มาจากปฐุมตกมาเรียบร้อย
แล้วก็จริงแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เดินทางไปดูประตูระบายน้ำที่คลองแสนแสบ

ประตูระบายน้ำที่คลองแสนแสบที่มินบุรีนะครับ
เพื่อตรวจเยี่ยมแล้วก็ฟังคำบรรยาย
ซึ่งคุณชาติชาติเป็นคนที่เป็นคนอธิบายคำแม่

ในปัญหาแก้ปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้นี่
ลองมีเสียงหน่อยไหมฮะ มีเสียงไหมเขาพูดกันว่ายังไงอยากฟังหน่อย
อืมเปิดเปิดเอ็ม บี เอส มาลูก ก็คือมีทางนี่คือ floodway ด้านตะวันออก
ตัดเข้ามาออกที่พระโขนงเหมือนกัน ปัญหาหลักตอนนี้คือการระบายน้ำฝั่งตะวันออกเนี่ยทำได้ลำบาก เราต้อง ทำน้ำให้มันผ่าน ครับผ่านลงมาครับ ผ่านมานี่
ทบจากน้ำท่วมเนี่ยให้ได้นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ ของน้ำจืดระยะที่หนึ่งระยะที่สองนะครับตามโครงการอนุรักษ์และพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบนะครับ ซึ่งระยะที่หนึ่งนะครับเป็นโครงการ นะฮะ
นงมีการระบายน้ำออกมายังไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโครงการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียที่มินบุรีเนี่ย
ระยะหนึ่งกับระยะสองเนี่ยตอนนี้สื่อมวลชนเนี่ยติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์น้ำเองก็น่าจับตามองพอสมควร
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนจับตามองกันแล้ววันนี้คือ
ใบเตยกับแมนนะฮะที่จริงแล้วใบเตยกับแมนเนี่ยได้ตามที่เขาหมายเรียกจริงๆเนี่ยคือพรุ่งนี้
เขาเรียกว่าหมายเรียกหรือยังพี่หนุ่มยังไม่ใช่หมายเรียกใช่ไหม

แต่ตลอดระยะเวลาสองสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
ก็บอกว่าแมนกับใบเตยไปซิงคโปร์แล้วนะ
มีข่าวแบนใบเตยเนี่ยไปซิงคโปร์แล้วนะ
ในที่สุดทางเขาก็บอกเขายังไม่ได้ไปไหน

ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเขาบอกแยกกัน

ได้ออกหมายเรียกปุ๊บทั้งหมดสี่คน

แมนกับใบเตยไปก่อนเกี่ยวกับเฟอร์เรคสามดีนะฮะ
พบพนักงานสอบสวนก่อนวันนัดหมาย
เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการแจ้งข้อเก่าหาตามหมายเรียกแล้วในสามข้อหา
โดยทั้งคู่ก็ปฏิเสธนะฮะปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
พนักงานสอบสวนกำหนดเวลาให้ผู้ต้องหาเข้าชี้แจง
หรือสอบส่วนเพิ่มเติมได้จนถึงวันที่สามสิบกันยายน
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขนาดนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวน
ซึ่งแยกสอบสวนคนละห้องเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่นะฮะอันนี้เป็นภาพ
ภาพวันนี้เลยใช่ไหม ใช่ฮะวันนี้เลยเมื่อกี้นี้เลย
เนี่ยนะฮะ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
แน่นอนสามข้อเก่าหาที่มีการพูดถึงคือหนึ่งร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นข่าวนะฮะ
ที่เป็นการช่อกงประชาชน สองช่อกงประชาชน
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อันนี้คือสามข้อเก่าหาซึ่ง
แมนและใบเตยเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ
เขาปฏิเสธทุกข้อเก่าหาเลยในขณะเดียวกันเนี่ย
เขาก็ถามว่าขณะที่อยู่ในระหว่างสอบสวนเนี่ย
ทางคณะสอบสวนเนี่ยจะมีความเห็นต่อหลักฐานว่า
หลักฐานทั้งหมดเนี่ยเพียงพอไหมนะครับที่จะส่งฟ้อง
จะส่งฟ้องต่อได้หรือไม่
ภายหลังจากการสอบสวนแล้วก็จะมีการปล่อยตัว
ทั้งสองคนกลับโดยไม่มีการควบคุมตัวนะฮะ
อันนี้ก็คือรายงานล่าสุดเดี๋ยวกลับมากันต่อ วันนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเรื่อง
ของพระเอกดัง นะครับแห่งช่องน้อย
กลับมาครับ ค่ะ ล่าสุด เขาบอกว่าแมนกับใบเตยเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนแล้วแล้วก็กำลังให้สัมภาษณ์ อืม
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราคงจะตัดเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราเชื่อว่านักข่าวก็รออยู่

เดี๋ยวคงจะได้มีภาพกลับมาถ้ามุติมีภาพปุ๊บเดี๋ยวเราจะรีบเอาไปให้คุณด้วยดูกันเลย
สดที่เนี้ยนะฮะ
ไปถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องราวของดารานุ่ม
ตอนแรกก็คิดว่ากรณีของคุณพิงกี้แล้วก็ต่อเนื่องมาที่คุณแมนคุณใบเตย
นึกว่าในมุมของนักแสดงมันจะจบตรงนี้ที่ไม่มีข่าวอีกแล้วนะ

เนื่องจากเพจเพจหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อว่าเพจเอ่อ
รวบรวมผู้โดนโกงจาก ฟอเร็กซ์ สาม ดี เขาได้มีการติดต่อมาหาทางผมก่อนเลย
นะฮะมีการติดต่อมาบอกว่าคืออยากให้ผมเองเนี่ย
ได้มีการนำเอานักแสดงชายคนหนึ่งนะฮะอักษรเนี่ยกอไก่
ให้ผมเองเนี่ยนะครับได้เอามาสัมภาษณ์แล้วก็ให้มีการพูดคุยว่า
จริงแล้วคุณก็นิสัยคุณเป็นคนแบบนี้ไง เอาละ
หนุ่มอีหนุ่มอย่าเพิ่งอ่านข่าวไปอ่านข่าวไปอีชั่วอย่าแว้ง
วันนี้คุณทัวร์ลงทั้งวันแล้ว ชั่วตรงไหนการที่คุณไปบอกผมเตือนคุณเนี่ยฮะ
ผมจะฟ้องคุณคุณใช้คำนี้ ไม่ จริงเอาเร็ว
มาบอกให้ผมมาเอานักแสดงชายท่านนี้มาสัมภาษณ์
ในรายการโหนกระแส ปรากฏว่าผมเองเนี่ยก็ได้ได้มีการพูดคุยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ปรากฏว่าทางฝั่งเนี้ย
ทางฝั่งของเพจเนี้ยนะฮะเขาก็บอกผมว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ส่งเขาก็ส่งไอ้เจ้าเมื่อกี้ที่คุณได้เห็นไปเนี่ยนะ
ไอ้ไอ้อัพไลน์ดาวอะไรต่างๆให้ผมดู ผมก็เลยติดต่อไปที่ทางกระทิงแต่ปรากฏว่าวันนี้กระทิงเองเนี่ย เขาติด เขาติดงานเข้ามาไม่ได้
ผมก็เลยแจ้งกลับไปทางเพจเนี่ยบอกว่ากระทิงเนี่ย ติดงานนะคือเขาเขาไม่สะดวกมา อ่าหลังจากนั้นเพจเนี่ยเขาเลยบอกไม่เป็นไรครับ อืม
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำทำหน้าที่ของผมต่อไปเลย เพจนี้ก็เลยมีการเปิดต่อมานะครับว่าอักษรเนี่ยเป็นอักษรย่อกอไก่ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ได้มีนะ เออ อืม อืม
ก็เป็นอักษรย่อกอไก่แล้วก็อีกคนหนึ่งคือบ่อใบไม้หลังจากนั้นทุกคนก็พยายามเดากันหรือทายกันว่าสุดท้ายก็ไปทายว่าเป็นกระทิง
แล้วก็จริงด้วยนะฮะปรากฏว่าคือในเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะฮะช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งมั้ง

เป็นชาร์ตเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะฮะ
ก็จะมีชื่อของขุนนรงค์

ขวามือสุดที่เห็นเป็นสีสีฟ้า

ก็คือลูกทีมมีสิบสี่คน
เห็นไหมฮะหลังจากนั้นจากอัพไลน์ปุ๊บเห็นไหมฮะที่กระทิงเป็นภาพ
ก็จะเริ่มต้นด้วยกำมันก็คือบอลก็เป็นหนึ่งนักแสดง แปดแสนสองหมื่นบาทนะครับ
แล้วแพนไปขวาสุด อ่าเห็นไหม

เสร็จปุ๊บมันมีอันสุดท้ายนะครับ

ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นชื่อของคุณโต

อันนี้ครับก็คือจะเป็นประเด็นทีนี้ถามว่ากระทิงเองเนี่ยนะฮะเอ่อ

สังคมก็จับตามองทันทีว่า

ชักชวนใครมาแล้วทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า

พร้อมที่ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทางด้านการเงินเส้นทางการเงินทุกสิ่งทุกอย่างไหม

มีลูกทีมอีกห้าคนเนี่ยนะฮะ

ไลน์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นกระทิง

ใช้ ใช้สมาชิกของเขาเพื่อเอาไปซื้อต่อ
นึกออกไหมเออมันจะเป็นอะไรลักษณะแบบนั้น
ทีเนี้ยพอถูกเปิดออกมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า
เรื่องนี้เนี่ยสังคมก็ฮือฮาทันทีนะครับว่ามันยังไงกันแน่
ทางฝั่งว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับ
ท่านก็เป็นเลขานุการมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน ไม่ใช่การเข้ามาเล่นแชร์ในระบบ
ที่การดำเนินคดีจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็คือหากเล่นแล้วไปชักชวนผู้อื่นแล้วผู้อื่นเสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์
อันนี้ต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามันมีความผิดปกติหรือเปล่า
อันนี้ก็คือ ในมุมของทาง ฝั่งก็คือตรงที่ทำมาแหละเขาก็บอกมาอย่างเงี้ยบอกว่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ท่านบอกว่ายังไม่พบชื่อของดาราชายคนนี้
แล้วมีการชักชวนผู้อื่นให้มาร่วมลงทุนจริง
แต่คนที่เป็นดาวน์ไลน์ไม่ได้มีการมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

หรืออาจมีการพูดคุยกันระหว่าง
เหมือนกับพูดคุยกันระหว่างแบบคนที่เล่นนะฮะ

สำหรับคดีนี้พบว่ามีชื่อบุคคลที่ไปลงทะเบียนในระบบประมาณ

แต่มีผู้ที่มาแจ้งความร้องทุกข์เพียง เก้าพัน กว่ารายเท่านั้น
หากมีผู้ที่รับความเสียหายจากการถูกชักชวนของดาราชายท่านนี้

ก็ ในมุมของทางท่านธนกิจท่านก็พยายามจะบอกว่า
คือกระทิงเองเนี่ยเป็นอัพไลน์
มีลูกข่ายลงมาสิบสี่คน
คนนี้แน่นอนว่าคนนี้มาแตกอีกสิบหก
คนนี้มาแตกอีกเท่านี้คนนี้มาแตกอีกเท่านี้
แต่ในกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งเนี่ย
เสียประโยชน์แล้วไปแจ้งความ ว่าเขาเนี่ยถูกหลอกให้ลงทุน
หัวเนี่ยโดน ไล่ไปเลย
เขาซื้อจากใครสมมุติว่าเขาซื้อจากมดดำ
ก็ได้จากมดดำมดดำมาจากไหนมาจากพี่ผัดไทย

พอไล่เสร็จเขาจะไปตรวจเส้นทางการเงิน

ถ้าเกี่ยวข้องคุก

มุมหนึ่งอย่างกรณีของพิงกี้
พิงกี้เนี่ยไปมีเชือกไปมีชื่อในระดับหัวเลย
เป็นหุ้นส่วนใหญ่ พี่ พี่ชายพิงกี้ เป็นหุ้น ส่วน
คือบริษัทแรกเป็นของอภิรักษ์
ร่วมกับ พักพวกเขา
บริษัทที่สองเป็นบริษัทของอภิรักษ์

บริษัทที่สาม ก็เป็นอภิรักษ์

บริษัทที่สี่เป็นอภิรักษ์
ร่วมกับแม่พิงกี้และพิงกี้
บริษัทที่ห้าก็เป็นอีกหนึ่งบริษัท

บริษัทนี้เนี่ยคือเฮด
ก็ปรากฏภาพร่วมกับร่วมถ่ายภาพ
กับกลุ่มของอภิรักษ์แล้วก็ผู้บริหาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการตรวจเส้นทางการเงิน
แล้วเขาบอกว่ามันมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยง
เพราะฉะนั้นถึงได้มีการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ชี้แจงไป ถ้าชี้แจงไปแล้ว
มันรอดหรือชี้แจงไปแล้ว
ฟังขึ้นชี้แจงไปแล้วบอกได้ว่าเงินเส้นนี้มาจากตรงนี้
ตรงนี้มาจากตรงนี้ ที่มาที่ไปได้ ที่มา

อายการก็จะสรุปสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องศาล
ถ้าผิดนะถ้าชี้แจงไม่ได้ก็คุก
แต่กรณีของกระทิง ทางธนกิจบอกว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นการชักชวนให้มาเล่นแล้วถ้าเกิดมีผู้เสียหาย
ไปแจ้งก็มีความผิด
ยังไม่มี ไปร้องทุกข์หรือไปแจ้งความ
ใช่คือคือมันแบ่งเป็นสองกลุ่มไง
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเฮด กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของอัพไลน์
หรือผู้ชักชวนที่แบบให้ไปลงทุน
ถ้ามีผู้เสียหายอยู่ในกลุ่มของเขา
ไปแจ้งความ มึงโดน
แต่ถ้าเกิดมีการไกลเกลี่ยกันไปก่อนหน้านี้ จบ ไม่โดน

พรุ่งนี้มาแต่ในมุมของคดีความเนี่ยแน่นอนว่า
เข้าใจได้ว่าคดีความยังไปไม่ถึง
แต่เรื่องของสังคมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พี่กระทิงก็ต้องชี้แจง ถูกไหม ถูกค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะกระทิงก็คือเป็นคนสาธารณะ
เวลามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็จำเป็นต้องชี้แจง
เพราะมันมีการพูดถึง พูดถึงเขาเยอะ
ใช่ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่อง

ผู้ใหญ่ท่านก็ชี้แจงเลยบอกว่าผมก็ถามว่าเรื่องกระทิงเนี่ยจะยังไง
ท่านก็บอกเลยบอกว่าให้ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการเลย อืม
คือถ้าเกิดผิดเราก็จะมีมาตรการในการลงโทษ
คือปลดปลดเลย

แต่ที่แน่คือคือผู้ใหญ่บอกแล้วว่าถ้าเกิดไปโกงเขาจริง
แล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการกำหนดหมาย
แล้วมันปรากฏจริงว่ามีการไปโกงเขาหรือมีการไปเขา
ก็มีมาตรการการลงโทษ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้กระทิงชี้แจงด้วยเหมือนกันว่า

กระทิงพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการไหม
กระทิงพร้อมที่จะเดินเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่
แล้วบอกเขาบอกว่าผมขออนุญาตมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ผมยินดีที่ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของผม

ถ้าอย่างนี้ความจริงก็จะปรากฏว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีคนมาแจ้งความกับถิงไหม
ว่าเป็นผู้เสียหายกับกลุ่มของกระทิง
แล้วอย่างกรณีแล้วพรุ่งนี้คุณคุณบอลไปไหมครับพี่

เป็นเคสเดียวกันเพราะบอลอยู่ในในใน ในคือเขาเป็นกลุ่มเล่นบา
คือคืออย่างที่บอกกันเมื่อกี้ลองเปิดดูอีกทีดิ
บอลอยู่ลายข้างล่าง นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมกล้ามมันย้ายใหญ่วะ

เดี๋ยวกูถามไปดิมันต่อยกูไหมเนี่ยพรุ่งนี้

เห็นไหมกำมันดาวไลน์นี่คือบอลกันมันเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือเป็นลูกทีม ของขุนนรงค์
ก็คือของกระทิง เป็นกลุ่มเพื่อนอะพวกนี้เป็นกลุ่มเพื่อนกันทั้งหมด
ก็คือเป็น วง วง กลุ่มเพื่อนเป็นแฟนในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
พอความเสียหายมันเกิดขึ้น น่าจะมีการคุยกันเคลียร์กันไปแล้ว หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่าในนี้ สิบสี่คนที่อยู่ under ของขุนนรงค์ก็คือกระทิง
ไปแจ้งความกระทิงโดน ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ under ของกำมันหรือบอล
สิบเจ็ดคน อ่าคลิกไปที่สิบเจ็ดคนของกำมันถูกไหมคะ อ่าสิบเจ็ดคน
กำมันอะขวาไปหน่อยไหมกำมันไกลไกลนู่นเห็นไหม
ว่ากำมันทำชักชวนเขาให้เขาเสียเงิน เขาก็ต้องไล่ไปเลยว่าอ้าว
กับมันลูกทีมใครก็ต้องไล่ขึ้นไปที่ขุนกระทิงไม่ใช่ขุนนรงค์
ก็จะไล่เป็นทอดทอด แต่อย่างกรณีคือพี่โตคืออยู่ในกลุ่มนี้ถูกไหมคะ
คือตัวโตเองเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์เอาไว้เหมือนกัน
หลังจากที่มีการถูกเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ
คือคุณโตก็บอกว่าตามที่มีข้อมูลปรากฏออกมา
ข้อเท็จจริงก็คือเรื่องนี้เนี่ยนะเมื่อปีหกหนึ่ง
รุ่นน้องนักแสดงซึ่งเล่นบาสด้วยกันนะครับ
ก็ได้มีการมาเล่าแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของการลงทุนในตลาดฟอเล็กซ์
แล้วก็ได้มีการส่งเว็บต่างเข้ามาให้ดู
พอดูแล้วเนี่ยมันน่าสนใจ
แล้วในนี้มันระบุบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงใน หนึ่งถึงสอง เดือน
ทางคุณโตเนี่ยก็เลยบอกว่าคุณโตลงทุนไปเจ็ดแสนบาท
โดยในช่วงแรกเนี่ยได้รับผลตอบแทนกลับมาจริง
จนกระทั่งเมื่อปีหกสองเริ่มมีปัญหาผลตอบแทนไม่ได้เหมือนเดิม
เข้าไม่ได้และเริ่มมีประเด็นตามในที่ปรากฏเป็นข่าว
ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินการแจ้งความในตอนนั้น
เพราะคุณโตบอกคุณโตเองรู้สึกว่าอับอาย
แล้วก็เหมือนกับตัวเองไปหลงเชื่อเรื่องแบบนี้
ในการลงทุนในรูปแบบนี้ ผมเข้าใจว่าเป็นการลงทุนอย่างเดียว
ไม่ทราบว่ามีอัพไลน์ดาวน์ไลน์ด้วย
เมื่อคืนมีข้อมูลปรากฏออกมาผมตกใจมากประมาณนี้นะฮะ

อืมไม่ได้ชวนใคร
ก็ไม่ได้ไปชวนใคร ไม่ชวนใคร ไม่

ก็ เป็นคนที่จ่ายเงิน คือจบแค่ตัวเอง
ก็คือเสียแค่เจ็ดแสนไปก็จบจบไป เนี่ยแหละครับก็
จำกัดมหาชนนะครับคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัย
ท่านก็ได้เดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็ไปยื่นหนังสือ
คือเป็นตัวแทนของกระทิงเพราะวันนี้กระทิงในถ่ายละคร
ทีนี้เรื่องเนี่ยมันจำเป็นต้องรีบยื่นก็เลยรีบไปยื่นซะก่อนนะครับ
ก็ต้องรอดูนะครับว่ากระทิงเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงในวันพรุ่งนี้
ซึ่งแน่นอนตอนนี้เขาก็มีหนังสือมาบอกแล้วว่ากระทิงก็เหมือนปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
แล้วก็ได้อธิบายให้ทาง ดี เอส ไอ ฟังแล้วแหละว่าอะไรเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไง
พร้อมให้พร้อมให้ความร่วมมือกับทาง ดี เอส ไอ ทุกอย่าง
ก็ต้อง ไปชี้แจงข้อเท็จจริงอะพูดง่าย
แล้วก็เอ่อคือในมุมของ ดี เอส ไอ เนี่ยก็ต้องบอกว่า
คือพอมันไม่มีเจ้าทุกข์ หรือไม่ได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือไม่มีใคร
เขาก็ไม่สามารถที่จะไปดึงมาได้ ถูกไหม
แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ กระทิงก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ
คือเดินเข้าไปเลยแล้วบอกเลยบอกผมเนี่ยต้องการชี้แจงข้อเท็จจริง
แล้วผมพร้อมที่จะให้แบบตรวจสอบทุกอย่าง กล้าหรือเปล่า
ถ้ากล้าผมเชื่อว่าสังคมอะ เขาก็มองอยู่ว่าอะข้อเท็จจริงอะไรมันปรากฏ
แต่ถ้าเกิดว่าคุมคุมเคลือเคลือ เฮ้ยผมไม่เอาผม สังคมก็ต้องติดใจไง ถูกไหม
อย่างวันนี้จะบอกว่า กระทิงเป็นเหยื่อกระทิงเป็นเหยื่อกระทิงเป็นเหยื่อ
แล้วเหยื่ออะไรอะ กระทิงชี้แจงยังไงว่าตัวเองเป็นเหยื่อ

เท่านั้นก็ต้องออกมาชี้แจงจะพูดแค่ว่าเป็นเหยื่ออย่างเดียวก็ไม่ได้
เพราะเราเป็นคนของสังคมพอเขาบอกมาแบบนี้เราก็ต้องชี้แจงว่า
มันเป็นแบบนี้ มันจะได้สิ้นสงสัยกันไป เท่านั้นแหละ อืม อืม
แล้วอย่างสมมุติอันนี้เป็นตัวแทนของชาวโซเชียลแล้วกันนะพี่หนุ่มเนาะ
เขาบอกว่าในส่วนของพรุ่งนี้ที่จะรอดูรายการพี่เนี่ย
คืออย่างนี้อันนี้เดี๋ยวพี่ตอบไปเลยอย่างที่ไม่ต้องถาม ในการที่
คือพี่รู้เลยว่าคืออะไรคืออย่างนี้ พี่เนี่ยเป็นผมเนี่ยพี่ผัดไทยคุณผู้ชม
วันนี้ผมบอกเลยผมอะหนักใจ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ย อืม
ผมทำงานอยู่ในช่องสาม ผมมีรายการอยู่ในช่องสาม อ๋อ ค่ะ
พอเวลามีประเด็นเกิดขึ้นเป็นนักแสดงในช่องสามเนี่ย
ทุกคนก็ต้องเพ่งเล็งมาที่ผมแล้วว่าไอ้หนุ่มยังไง
ทีเวลาชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมึงเอาเข้ามาได้ แต่วันเนี้ย ใช่
คนที่อยู่ในช่องสามอะทำไมมึงไม่เอามา ไม่กล้าดิ เกรงใจช่องสามอะดิ
ผู้ใหญ่ไม่ให้อะดิ ก็จะมีคำถามเหล่านี้ ถูกไหม อันนี้ค่ะ ถูกค่ะ
ผมบอกเลยนะ ใช่ไหม ถูกไหมถามแบบนี้ใช่ไหม ถูกค่ะถูก
อย่างนี้ใช่ไหม ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยโคตรอยากทำเลย ใช่
คือผมก็อยากทำเพราะอะไรเพราะว่า คือรายการผมชื่อโหนกระแส
อะไรที่เป็นกระแสผมอยากเล่นหมด ผมไม่ได้สนใจหรอกว่าจะอยู่ในช่องสาม ค่ะ
นอกช่องสามหรือที่ไหน แต่ถ้า เหตุการณ์มันเอื้อ
บริบททุกสิ่งทุกอย่างที่มันเอื้ออำนวยทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาพร้อมที่จะมาออก
จงเหมือนกันเพราะมันหมายถึงอะไร
ทุกคนก็อยากได้เรตติ้งทำรายการทำไม

แต่ที่สำคัญคือคนดูรอคุณหนุ่ม

ถูกป่ะมดดำเราทำรายการเขาจะมาไหมอยู่ที่เขาจะมาไหม อ่า
สองยังมาถามผมว่าเฮ้ย ทำไมไม่เคยทำเรื่องเอ่อไอ้ไอ้ ฟอเร็กซ์ สาม ดี เลย
โอ้โหคุณรู้ได้ยังไงผมเนี่ย เราทำกันตั้งแต่แรกแรกแล้วเนอะ
ไม่ผมพี่ยังไม่เคยทำเว้ยมดดำ ม่อมทำแต่แรกแรกแล้วอะเรื่องเนี้ย
พี่ยังไม่เคยทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่อะ ไปตามแขกรับเชิญ
ที่เป็นผู้เสียหาย เชื่อมั้ยไม่มีใครมาเลย จริง จริงเหรอ
เขาไม่มา ถ้าพี่จำไม่ผิด พี่ยังเคยเชิญจ๊ะเลยตอนนั้นน่ะ ขนาดเขาตามกัน
ใช่ คือคุณแม่อยู่พูดแรกๆที่บอกว่าหลังจากข่าวแม่มณีอะ ตอนนั้นจ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวจะมีข่าวอันนี้อีก หนึ่ง อะ เออแต่ในข่าวใส่ ไข่ฉันเล่ามาตลอด
ว่าข่าวแม่มณีชิดซ้าย คือทีเนี้ย พอผู้เสียหายไม่มาผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
อะโอเคประเด็นมันก็ผ่านไปเรื่อยๆผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ก็อ่านข่าวนะ
ตอนอ่านข่าวเที่ยงอ่านนะเออแต่ว่าในเวลาทำในโหนกระแสมันหาแขกไม่ได้ อ่า อืม
ผู้เสียหายไม่มาเพราะธรรมดาผู้เสียหายก็ต้องมาร้องมานู่นเนี่ยอันนี้คือไม่มี
หลังจากนั้นปุ๊บอะโอเคมีประเด็นเกิดขึ้นเป็นประเด็นพิงกี้ อ่า อืม
ผมก็ตามดิผมก็ไปเอาขอคนรอบข้างพิงกี้ได้ไหม
ดีเอสไอมาได้ไหมอันนี้มาได้ไหม
ผมอยากทำไงผมอยากเพราะมันเป็นกระแสอยู่ อืม
ไม่มา ก็ไม่รู้จะทำยังไง จริงใครทำก็
มีแบบแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายอุโมงหน่อยคืออืม
ผลกระแส อะ ตรงมาล่ะ มา มาพี่โดดขึ้นจากเตียงเลย มาเออ
ขอให้มามันจะได้คุยกันจะได้ถามกันมันคืออะไรสังคมจะได้
กระจ่างใจว่ามันคืออะไรอะแมนอยากพูดมุมไหนพูดสังคมอยาก
ให้ผมถามอะไรเดี๋ยวผมถามให้ผมถามแทนให้ ได้ครับพี่หนุ่มเดี๋ยว
เอาใบเตยมาด้วย นู่นนี่นั่นต่างนานาเดี๋ยวรอใบเตย อ่า
กลับมาจากสิงคโปร์ก่อน ตอนนั้นแมนไม่ไปก็เลยคุยกับผม
พอใบเตยกลับมาใบเตยก็ตกลงจะมานะ ก็คุยอาจจะมาอะผมก็
โอเค อีกวันหนึ่งแมนบอกพี่ คุณพ่อเนี่ยขอว่าอย่าเพิ่งไป
ดีกว่า ขอให้ไปพบกับทางพนักงานสอบสวนก่อน แล้วเดี๋ยวมา
ว่ากัน ผมก็ไปบังคับไม่ได้ไง ใช่นางก็บอกอย่างนี้
เคก็ก็ได้ครับงั้นไม่เป็นไรก็แคนเซิลไปล็อก
ไว้แล้วนะวันที่จะออกมีหมดแล้วนะ แคนเซิล จบไม่มา อืม อืม
ก็ไม่รู้ทำยังไง จนกระทั่งไอ้แอดไอ้เนี่ยแหละไอ้ไอ้ไอ้เจ้าแอด
ไอ้ รวบรวมผู้เสียหายนี่แหละทักมา ก็เอาวะลองดู ติดต่อไปอืม
กระทิงก็ยังไม่มา จนกระทั่งเป็นประเด็นข่าวเนี่ยแหละ เป็นประเด็นข่าว ค่ะ
เนี้ยผมก็เลยพยายามแบบ เฮ้ยมันต้องชี้แจงอะ ใช่ มันเงียบไม่ได้อันเนี้ย
อืมก็ก็ก็สุดท้ายก็คือ ผมก็ใช้คำว่า แปดสิบให้รู้ว่าหนุ่มพยายาม
ของวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะใช่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะอีกยี่สิบ
ผมผมไม่รู้ว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ผมก็วันนี้ผมก็ประกาศว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั้นที่เขาจะมาเขาตอบรับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่แล้วอย่างกรณีคือจ๊ะเขาเป็นเหมือนพี่โตถูกไหมผู้เสียหาย
เป็นผู้เสียหายคนที่ชวนจ๊ะก็เข้าไปอยู่ในคุกแล้ว คือ คือกรณีของจ๊ะ
มันคนละคน ของจ๊ะคนที่ไปชวนคือแก้มบุ๋มที่ไม่ใช่ดารา คนละอย่าง
แก้มบุ๋มที่ไม่ใช่ดารานะ แก้มบุ๋มที่ไม่ใช่ดาราต้องบอกก่อนนะ
เขาเปิดอีกหนึ่งบริษัทเกี่ยวกับทำทำน้ำหน้าอกที่ตอนนี้จ๊ะมาหาเราที่
ตัวแม่มาแล้วจำได้ไหม ใช่ เกาหลีใช่ไหมคนเดียวกันไหม
ที่นางทำหน้าอกมาแล้วแกถามแม่แม่นัดไอ้จ๊ะไว้เหรอนั่น
นางมันมาเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไอ้จ๊ะโดนไปยี่สิบล้าน
บอกแม่หน้าอกหนูแพงที่สุดในโลกแล้วนะข้างละสิบล้านเนี่ยอืมอ่า
โอเคทีเนี้ยในมุมของผมต่อก็คือ พอไม่ได้มีใครมาออก
ผมก็จะถูกตำหนิ บอกว่า ไม่ทำมาดิอย่างนู้นอย่างนี้
เหมือนแบบเกรงใจอะสินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอะพอพรุ่งนี้
ผมได้ทำพรุ่งนี้ได้ทำนะ ก็จะมีอีก จะเตรียมกันไหม อืมค่ะ
เตรียมกันมาแล้วดิ ไอ้นู่นไอ้นี่ ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้
ก็รอดู ผมก็คงจะถามแบบตรงไปตรงมาแหละ คือส่วนในมุมของอีกอืม
ฝั่งหนึ่งก็ต้องตอบแบบชัดเจนเท่านั้นเอง คือเขาก็ต้องเข้าใจว่า
เวลามาอยู่ในรายการผมก็ต้องทำหน้าที่ อืม
ไม่ได้แตกต่างจากตอนกะละแมที่มาออกรายการ ถูกป่ะครั้งหนึ่ง ครับ
ก็ถามกะละแมแบบตรงไปตรงมา ผมถามด้วยซ้ำว่า กะละแมเป็นพิธีกร

นาคือคือผมอะ ค่อนข้างจะถามแบบตรงตรง
เพื่อให้เขาได้ตอบให้ชาวบ้านหรือให้สังคมเขาสิ้น
สงสัยจนเชื่อไหมวันนี้มดดำพี่ผัดไทยแองจี้คุณผู้ชมอะ
ไปได้แล้ว วันนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยคุยกับกะละแมตั้งแต่ได้สัมภาษณ์วันนั้น
นานแค่ไหนอะ พี่ไม่เคยได้คุยกับกะละแมเลยไม่เคยได้คุยกันเลย นานนะ
ไม่ได้เจอหน้าเลย ฉันยังเจอมากกว่าเหรอ ไม่ใช่เจอมากกว่าพี่ไม่เคยเจอเลย
อย่างฉันยังเจอเรื่อยใช่ไหม เพราะอะไรรู้ป่ะบอกตรงแบบบางครั้งเราก็รู้สึก
ไม่ดีอะ เวลาได้ทำทำหน้าที่ในรายการนะพี่แล้วเราถาม เขาอะ อืม
เราถามเขาแบบ คือตรงไปตรงมาแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ
น้องจะรู้สึกยังไงไงแต่ข้างนอกอะเราก็จะบอกแล้วว่าเฮ้ย
เราเป็นพี่น้องกันนะ แต่เวลาหน้าที่ของเราอะ
มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้อืม
เพราะว่าเราก็ต้องแบบก็ต้องถามเขาแบบเนี้ย นั่นแหละ
ไม่เป็นไรหรอก เหมือนจะเจียวไข่ไงเจียวไข่ไม่มีไข่
นี่คนก็ หมายว่าคนก็ต้องดูจากคำตอบ ก็ดู

ไม่หรอกคือแต่ต้องบอกกันก่อนนะ
กติกาของผมในวันพรุ่งนี้ผมไม่สามารถที่ไปบอกว่า
คุณผิดนะคุณไอ้นะผมผมทำอย่างนั้นไม่ได้นะ

ในสิ่งที่หลายคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ค่ะ อะ นิดนึง อืม หรือคุณอยากให้ผมถามอะไรคุณก็พิมพ์เข้ามา เออ

พิมพ์ไว้ที่ไหนอะ ก็ในแฟนเพจพี่ไง
โหบางทีไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเดี๋ยวเรื่องร้องเรียนมาเยอะ

เพราะเราเราดึงจากระบบได้พี่ อ่าส่งส่งมาแล้วกันเดี๋ยวจะไปถามให้

แต่บางอันตกหล่นไปอย่าโกรธนะอย่าด่าดิว่าโอ้ยเห็นไหมเนี่ย

บางทีแบบมันก็เยอะเหมือนกันอะอืม
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เอาละฮะ ถ้าสมมติ คุณ ติดตามเอาไงเอากระทิงก่อนไหมหรือกับใบ เตยก่อนไหม ไป ดู ฮะอะไรกันเอา
เอาเชิญเชิญอะ งงไปหมดแล้ว อยู่ เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับ น้องเอาไง อะ
เนาะเอาง่ายว่าแน่นอนว่านี่เมื่อกี้ในระหว่างที่เรา
รายงานข่าวกันอยู่ตอนหกโมงเนี่ยใบเตยกับแมนเขาก็ให้สัมภาษณ์
ก็เปิดเผยว่าทั้งหมดวันนี้เขามารับทราบข้อเก่าหา
ข้อหาเนี่ยนะฮะฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จเนี่ย
แมนเรามีเสียงไหมจ๊ะหรืออ่านเอาโอเค
มาสดเลยนะฮะตอนนี้ แต่ตอนนี้ นี่นะฮะอันนี้คือภาพสดเลยฮะ
เนี่ยนะ ก็คือเสร็จไปแล้วคือแมนก็บอกว่าที่มาก่อนกำหนดเนี่ย
เพราะว่าได้รวบรวมหลักฐานมากพอสมควรแล้วแต่มีประเด็นละเอียดก่อน
ที่จะเพิ่งทราบหลายเรื่องจึงมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้วและกล่าวสั้นก่อนเดินทางกลับด้วยว่า
ตัวเองกับใบเตยไม่หนีแน่นอนนะฮะทางด้านทนายความก็บอกว่า
ได้มาตอบข้อสักถามที่พนักงานสอบสวนสงสัย
ซึ่งรายละเอียดอยู่ในสำนวนแต่ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ตอบไม่ได้ว่าเป็นประเด็นเส้นทางทางการเงินหรือเปล่านะฮะ
ยืนยันว่าลูกความเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้คือรายงานสดจริง
หลังจากที่มีการแถลงข่าวขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทาง วันนี้ก็ได้มีการเปิดเผย
หนังสือคำชี้แจงของกระทิงแล้วนะฮะที่ยื่นถึงอายุรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
วันนี้กระทิงขุนนรงค์ดารานักแสดงในสังกัดช่องสามเนี่ย
เขาก็ยื่นหนังสือต่อกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะฮะเรื่องขอความเป็นธรรม
แล้วก็นายอภิรักษ์โกธิตามที่เป็นข่าวรวมถึงไม่มี นิติสัมพันธ์และความเกี่ยวข้องใด
หรือดำเนินการชักชวนบุคคลประชาชนนะฮะสาธารณชนเข้ามาร่วมลงทุนกับแชร์ลูกโซ่ดังกล่าว
ข้าพเจ้าที่มีรายงานว่าเกี่ยวข้องกับคดีไม่เป็นความจริงข้าพเจ้ามอบหมายให้ตัวเองผู้รับมอบอำนาจเนี่ยนะครับเข้าแจ้งความและลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ข้าพเจ้ายินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเต็มที่เพื่อยืนยันความถูกต้องในเรื่องดังกล่าว
ก็ไปติดตามกันในไทยรัฐอินสตาแกรม

กรณีของเปิดใจรายเดอร์ไปเจอสาวคนหนึ่งนะครับ
ก็คือซิ่งจ่ายค่าพิซซ่าจะไม่ยอมจ่าย
เอาลองไปดูหน่อยฮะ สิคะคุกเข่าแล้วกราบค่ะ คุกเข่าสิคะ คุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ได้ครับพี่
ผม ผมเสียตังค์จ่าย มาครับ ไม่ได้เหรอคะตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ ผม
ไม่ได้พี่ ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้า นะคะ สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่ง ผมผมเสียเงินมาพี่ ขอขอขอ
วิชาคืนนะครับ ผมจ่ายตังค์ คืนไม่ได้ค่ะ
ครับพี่ หนูสงสารพวกหนูนะคะ ไม่ได้ครับ พยายามเขานะคะ ไม่ สามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติ
ในอรกนรกอเวจีปอยเปต พี่ยังไม่จ่ายเงิน
ผมผมจะให้พิซซ่าไม่ได้ครับ สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือ ไม่ได้ครับพี่ผมต้อง
แสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ ไม่ได้หรอกค่ะหรอกค่ะ
เป็นพิซซ่าเขาก็ขี่กลับไปให้แต่ก่อนที่เขาจะไปเนี่ย
ปรากฏว่าทางต้นสายเนี่ยก็โทรไปบอกก่อนด้วยบอกว่า
เนี่ยถ้าเกิดไม่มาในนี้ก็คือด่านะขอให้ชิปหาไม่เจอ
คือด่างั้นเลย เออคือขอให้ชิปหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย หายให้หายนะ
เขาก็ตกใจเขาบอกว่ารีบทำหน่อยนะเดี๋ยวลูกค้ามันจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้
พอทำเสร็จก็เอาพิซซ่าไปส่งไปส่งก็เจอเนี่ยแหละฮะ
พอสแกนเสร็จปุ๊บไปเช็คอ้าวมันไม่มีเงินนี่ว่ะ
เขาบอกเงินไม่มีนะฮะเงินไม่มีจริงจริงเนี่ยฮะปรากฏว่าสุดท้าย
กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกทำไมเหรอคะ
คือถ้าเกิดคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณจะตกนรกอเวจีนะคะ
สิบร้อยพันชาติเนี่ยนะเอาลองฟังอีกทีนะอืม
งงไหมล่ะแล้วใส่รองเท้ารองเท้านี่ฝังมุกเลยนะ
กราบค่ะคุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วกราบ
เราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ไม่ได้ เราไปอยู่นี่เห็นไหมล่ะ ว้าย
เสียตังค์จ่ายมาครับตกอเวจีปอยเปตแสนล้าน
ภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ อเวจีปอยเปตคืออะไรวะ
ปอยเปต ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน ไม่ใช่เหรอเขาไปเล่น เจ็ดร้อยหกสิบบาท

ไม่ได้ห้าแสนรัฐทบเลยเห็นไหมห้าแสนล้านแล้ว ค่อยๆขึ้นมา แล้วไงได้ได้เอาพิซซ่า
สุดท้ายก็ทางฝั่งของ นิติคอนโดกับทางรปภเขาก็มาก็เลยมีการพูดคุยกัน

ผู้หญิงตอนแรกก็บอกเดี๋ยวจะโอนเงินให้ก็ไม่โอนอีก

โอ้เอาคืนได้ ใช่เขาบอกว่าเขาขอกลับไปแล้ว
เอาแล้วเขาเอาพิซซ่าเนี่ยเอาไปเคลมคืนที่ร้าน
อ่ามีเสียงไรเดอร์ลองฟังเสียงไรเดอร์หน่อย ไปไหมครับ ก็เอากลับมาคืนร้านพี่ เรากลับคืนร้านเราได้เสียตังค์เสียอะไรไหม แล้วเราแจ้งทางร้านว่ายังไงครับ ไม่ไม่เสียครับ ก็คือส่งคลิปให้เขาดูพี่ว่าเจอแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับทางร้านเขาก็เข้าใจค้าเข้าใจไรเดอร์อย่าอย่าสั่งแบบนี้อะไรเงี้ยมันทั้งเสียเวลาทั้งเสียความรู้สึกด้วยพี่ เขาป่วยเหรอครับ ก็ไม่แน่ใจพี่เขาผมคิดว่าเขาคงไม่สบายนะครับ อืม เขาคงไม่สบายไรเดอร์ก็บอกเขาน่าจะป่วยเขาน่าจะไม่สบายนั่นแหละ
วันนี้มีอีกหนึ่งที่

ไม่รู้ แต่

แต่ก็คือไม่เปรี้ยงเท่านี้ตอนนี้คือมันมีกระแส
แล้วก็คนเขาไปรอดูไปเอามุ้งเอาหมอนไปนอนลอยนะแม่
จริงเหรอเขาบอกว่ามารอคิวแบบมาราทอนเลยนะ
นอนค้างอยู่ที่วัดห้าคืน

ท่านจะดูวันอ๋อขนาดนี้เลย

ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวชื่อพระตุ๋ย

เอาอีกแล้วดูอีกแล้วเอาเอาเล่านี่ก่อนเล่าไป

จากการสอบถามหลายคนบอกว่ามานอนรอกันหลายวันแล้ว
เนื่องจากในแต่ละวันเนี่ยจะเปิดดูดวงเพียงวันละยี่สิบคนเท่านั้น
เริ่มคิวแรกเนี่ยเออใช่เหรือตีสาม ฉันเคยไปดูตั้งแต่ก่อนที่ ใช่
ก็ไปบวชเป็นพระ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว

จะคิดคำนวณจากตัวเลขชื่อนามสกุล
มาดูประกอบกับเวลาตกฟาก

ผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
หากเทียบผลคำนวณตามโบราณแล้วเนี่ย
พบว่าดวงไม่ดีหรือติดขัดอุปสรรคปัญหาอะไร

เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลเนาะ
แต่เพื่อแบบว่าตัวเลขเขาจะเชื่อเรื่องตัวเลขชื่อนามสกุลอะไร

ทางด้านรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายศาสนา
วัฒนธรรมเนี่ยเปิดเผยว่าพระสงฆ์กับการดูดวงเนี่ยจริงแล้วเป็นของคู่บ้านคู่เมืองกันมานานแล้วล่ะ
จริงแล้วในอดีตพระมหากษัตริย์นักรบเวลาจะออกรบจะทำสัญญาก็จะมีพระเกจิเนี่ยดูเลิกดูยามเป็นธรรมดา
โดยพระจะคำนวณลักษณะดวงดาวไปตามลักษณะราศีถือเป็นศาสนสงเคราะห์ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่นั้นอะ
หากทำเป็นศาสนสงเคราะห์ก็ไม่เป็นไรแต่หากเป็นวัตถุประสงค์เพื่อทรัพย์สินเงินทองเนี่ย

เนาะ ดังมากเหรอ

ก็วันละยี่สิบคนเนอะมันน้อยไง
จองคิวตรงนี้แม่นมากดังแบบโอ้โหที่เชียงใหม่คือ
แต่มันมีความคล้ายที่เมื่อก่อนจะต้องไปตีสามตีสี่
อะใช่ ฮะ เหมือนกับคนเดียวกันหรือเปล่าแม่

ก่อนจะเบรกนะคะมาที่ข่าวนี้นิดนึงนะคะ

เรียกหมอนวดไปนวดให้

คือคุณหมานเนี่ยนามสมมุติเนี่ยนะคะ
อายุห้าสิบปีอยู่บุรีรำค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงคนนี้เนี่ย

รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ
คุยกันไปคุยกันมาก็เลยนัดกันว่า

ก็ตกลงราคากันที่ห้าร้อยบาทนะคะ
มาถึงก็คุยกันนู่นนั่นนี่

พอตื่นมาเนี่ยเงินเขาหายไป

นางสาวพรที่ว่าเป็นน้องที่ให้มานวดเนี่ยนะคะ

เขาก็เดินทางมามอบตัวแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ย

ไม่ได้วางยาด้วยนะแต่ปรากฏว่า

พอมาถึงเนี่ยตอนมาเจอกันเนี่ย

ก็สั่งอาหารมานั่งแล้วก็บอกให้เธอเนี่ย
ไปซื้อเหล้ามานะจะมานั่งดื่มกันเนอะ

จะให้บังคับให้ทำอะไรแบบทางเพศอะเนาะ

ก็เลยแบบปฏิเสธไปอะไรอย่างนี้นะคะ

เสร็จแล้วเขาก็บอกว่านายหมาเนี่ยก็เข้าห้องน้ำไป
เพราะฉะนั้นพอออกมาเนี่ยนะคะ

เขาก็เลยโทรเรียกให้ลูกสาวเขาเนี่ยมารับ

แต่ว่าตำรวจก็ตะล่อมแหละค่ะ
คุยไปคุยมาปรากฏว่า
น้องเขาก็เลยเอาให้ให้ตำรวจดูว่าเขาเนี่ย

ตอนแรกบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาเงินไป

แต่ว่าพอคุยกับตำรวจไปตำรวจมาตะล่อมไปมา

แต่ฉันก็ยืนยันว่าไม่ได้วางยา
ตำรวจก็ถามว่าแล้วทำไมต้องไปขโมยเงินเขา

ตำหนิว่าเขาในขี้เหร่ไม่ตรงปก

ไม่ตรงปกก็เลยรู้สึกว่าแบบ

อยากให้อมให้
แล้วเขาก็ชากผมหนูติดกระเด็นไปเตียงเลย
ในห้องจะนัดเจอกันเพื่อไปทำอะไร
เขาบอกว่าต้องการให้หนูนอนด้วยหนูบอกว่าหนูก็มีแฟนแล้วหนูมาน่ะ
หนูมาเพื่อคุย มีแบบความน้อยใจนะเนอะ
ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ทำไมเขาต้องออกข่าวลงข่าวเรา
ทำไมคุณต้องถึงพูดแบบนี้ ทำไมเมียคุณก็มี
สาวงามก็มีเขาก็ว่าหนูขี้เหลหาสาวงามแถวไหนก็ได้
มีเงินสักอย่างเขาบอก

ตำรวจก็บอกแล้วค่ะว่าเขาให้การวกวนแหละคงจะมีอาการ
เมาอะไรอย่างงี้ป่ะอืม นะคะ
ปิดเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
ครับ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพู
แชมพูปิดผมขาว จริง จริง ตอนนั้นน่ะ

มดดำมัวแต่มัวแต่หมอดูอยู่นะ
หลังตนเนี่ยไปรับประทานอาหารที่โรงแรมหรูเนาะ
แล้วก็เจอดาราสาวผุดคุยเล่นกันในระหว่างตักอาหาร
นางก็ใส่ชุดสีขาวแล้วก็อาหารที่เธอตักเนี่ยกระเด็นไปโดนเสื้อสูตรของเธอ
รวมไปถึงการพูดจาที่ไม่มีมารยาท
โดยดาราคนนั้น ก็คือแป้งออนจีรานี่แหละ
ล่าสุดแป้งออกมาชี้แจงฮะระบุว่า
ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาโรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งได้ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่าย
ตัวแป้งเองแป้งขออนุญาตอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น
ในมุมของแป้งนะคะในขณะที่ตักอาหารอยู่
แป้งได้ทำอาหารตกถูกอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ
และเนื่องจากสถานที่คือโรงแรมซึ่งแขกส่วนมากไม่ใช่คนไทย
แป้งเลยขอโทษเป็นภาษาอังกฤษตามสัญชาติยาน
และเข้าใจไปอีกว่าฝ่ายอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนไทย
หลังจากที่แป้งได้ขอโทษไปแป้งสังเกตว่าอีกฝ่ายแสดงท่าทีไม่พอใจ
แล้วก็ขอโทษ ที่แบบแป้งขอโทษไปไม่พอใจ

ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนของแป้งฟัง
โดยขณะที่เธอเล่าให้เพื่อนฟังนั้นแป้งก็ยอมรับ
โดยในส่วนนี้แป้งยอมรับผิดที่ด่วนตัดสินใจ
และควรทำความเข้าใจกับท่าทีของอีกฝ่ายตรงข้ามก่อน
ซึ่งแป้งขอโทษในส่วนนี้อีกครั้งหนึ่ง
แป้งก็ออกมาพูดแล้วเนาะ นะ อืม
โอเคนะฮะอะไรอีกล่ะ ไหน ของคุณไง

ใจพร้อมว่ายน้ำแต่ร่างกายไม่ฟิต

ว่ายังไงแม่น้ำโขงตอนนี้สูงจะตายเชี่ยวด้วย
มีการอัปเดตเป็นระยะระยะนะสำหรับโปรเจกต์ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง
เพื่อระดมทุนให้โรงพยาบาลไทยลาวสำหรับโตโน่ภาคิน
ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยถึงเรื่องราวดังกล่าว
ใจเนี่ยอยากช่วยมากนะแต่ว่าร่างกายต้องใช้เวลาหน่อย
ยังอีกไกลมากเลยนะครับกว่าจะถึงเป้าทั้งหมดเนี่ย
หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันเมตรเราซ้อมไว้แค่พันเมตร
เนี่ยนะฮะก็เพลียมากตอนนี้

ทุกวันมีความหมายมากแต่พยายามให้ถึงที่สุด
โลครึ่ง ไปกลับมั้งพี่ไปกลับ ไม่แต่ตอนนั้น

กิโลห้าโลกิโลเมตรมีพันเมตร
ขก แล้วไม่ตอนนี้คือน้ำมันสูงแล้วมันเชี่ยวจะไปว่ายังไงก่อน
คนริมโขงยังไม่ค่อยกล้าไหว้กันเลย ขอดไหมขอดที่สุดแบบว่าแบบ
ว่า แบบสั้นที่สุดอะ ไม่ใช่เอาคนตกแม่น้ำโขงเขายังกลัวกันเลยเอ้า
คงมีดูแลแหละก็ทำบุญนะเธอ ใช่สร้างโรงพยาบาล
วินาทีนี้คือหนึ่งน้ำโขงมันสูง สูงจากแบบพายุเนี่ย อืม
สองน้ำโขงมันเชี่ยวอยู่แล้ว แล้วเขาจะไหว้เมื่อไหร่อะ

ตุลาช่วงหน้าน้ำดีดีเลยล่ะ

มาค่ะเอ่อแจ็คสันหวังนะคะ

จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยนะจะมาตั้งแต่
พศสองพันห้าร้อยสิบแปดเนาะ

นี่ดูสิแต่ว่าเป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยนะคะ

กันอยู่ไม่หายอะไล่ดูกันไปเลยแล้วกันนะ

จริงนะคะ อืมตอนนางร้องเพลงตอนนางร้องเพลงในคอนเสิร์ต
ร้องโอ้โหตอนนั้นก็หนุ่มมากนะหล่อแบบที่ร้องอะไรนะ
เจ้าอะ ปากกายลับตาอะไรที่นางร้องอะยังจำได้อยู่เลยอะ
ไม่ใช่สองศูนย์ นางเท่ นางเท่เห็นไหมล่ะ
ตัวจริงตัวนิดเดียวหรือตัวตัวใหญ่ไหม ก็ลีนลีน ก็สูงนะก็เขาลีนลีนอะเออ
เลยแบบว่าเขาบอกไม่มีไขมันเลยอะ สมัยหนุ่มหนุ่มก็อย่างนี้นะ
โอ้โห ตอนที่หนุ่มวิ่งอยู่หลังโรงละครเมื่อก่อนนะเอเทเตอร์อะ ผอมหรืออ้วน
เนี่ยลีนอย่างนี้เลยหน้าขาวดูซื่อดูไม่ร้าย ทุกวันนี้ก็ซื่อ
แต่เมื่อก่อนน้องหนุ่มเขาเป็นอย่างนี้ แล้วไปทำไมเอ็มเธียเตอร์ไหมเมื่อก่อน
เขาไปธุระ โรงละครกรุงเทพอะ เอ็มเธียเตอร์มันคืออะไรวะพี่ เออใช่โรงแรมกรุงเทพ
นางนางหล่อ ไม่เมื่อก่อนนี้เป็นเป็นแฟนกับนักแสดงคนนึงแล้วก็ไปไปไปเที่ยวรับเที่ยวส่งเขานั่นแหละ
ไม่พอ เออ ไปรับเที่ยวส่งเขา ไม่ ไม่แพ้ไม่แพ้น้องเขาเลยอืมนะคะ นะ
ไหนล่ะ สองรอบแล้ว อะ เด็กฟ้า นี่
เปิดมาเลยนี่เลขเด็ดอิงฟ้าแปดสี่สี่
เนี่ยอิงฟ้าบอกงวดนี้มาแน่เห็นไหมฮะหยิบลอตเตอรี่โชว์
เลย เนี่ยนะครับ นี่อะลองฟังมีเสียงไหม

แต่นางสวยนะตัวจริงนางก็สวยมากเลยนะ
สวยเล็กตัวเล็กแบบนิดเดียว ลีน

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ